มีเหตุฆ่าโหดเกิดขึ้นที่ชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีแกอยู่บ้านคนเดียว

คนร้ายเดินเข้ามาในบ้านบุกเข้าไป
เอามีดจ้วงแทงคุณยายสามสิบสองแผล

แล้วคนร้ายก็ขโมยทรัพย์สินของคุณยายหนีไป
เรื่องต้นตำรวจยังจับตัวไม่ได้แต่ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นใบหน้ารูปร่างชัดเจนทีเดียวค่ะ

วงจรปิดจับภาพคนร้ายบุกก่อเหตุฆ่าคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปี
พยายามเข้าไปในบ้านพักถนนจอมพลอำเภอชะอำ
คนร้ายเป็นชายผอมสูงสวมหมวกคลุมปิดบังใบหน้า
เดินวนไปมามีสุนัขสองตัวเดินไม่ห่างแต่ก็ไม่เห่า
คนร้ายเปิดประตูไม่ได้ก็ย่องกลับไปทางเดิม
ขณะที่กล้องอีกมุมเห็นนางสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์วัย
เจ็ดสิบห้าปีเจ้าของบ้านนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
มีคนร้ายเดินผ่านกระจกหน้าต่างแล้วเดินย้อนไปอีกทาง
หลังจากนั้นคนร้ายก็บุกเข้าไปฆ่าชิงทรัพย์ใช้มีดจ้วงแทงนางสุธาสินี
จนสิ้นใจตายก่อนหลบหนีไปเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ห้ากรกฎาคม
ตำรวจสพชะอำตรวจสภาพศพพบนางสุธาสินีนอนจมกองเลือดในห้องรับแขก
ถูกแทงด้วยของมีคมสามสิบสองแผลที่หน้าอกท้องแขนซ้ายและกลางหลัง
เก้าอี้และโต๊ะล้มระเนระนาดมีกองเลือดขนาดใหญ่
และรอยเลือดกระเซ็นทั่วผนังบ้านทรัพย์สินมีเงินสดหายไป สี่พัน บาท
จึงทำบันทึกไว้ นางสาวหยกวัยสามสิบเก้าปีลูกสาวผู้ตายให้การว่า
ตนป่วยด้วยโรคไบโพล่าก่อนเกิดเหตุกินยานอนหลับ
แล้วเข้าไปนอนในห้องกับพ่อที่ป่วยติดเตียง
พอตื่นมาตอนเที่ยงก็เห็นแม่นอนจมกองเลือดแล้ว
ถ้าจับได้อยากถามใจว่าทำได้อย่างไรกับคนแก่ที่ไร้ทางสู้
คือทำไมมันต้องทำแม่เราขนาดนั้นด้วยอะเออเกิดเงินไม่กี่พันจากพระแค่เนี้ยเออแล้วก็คือเปิดในวิดีโอกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอันเนี้ยพี่พี่ชายเล่าให้ฟังนะก็คือเหมือนแต่คุณแม่ได้ยินเสียงคุณแม่พูดเบาๆว่าแบบเพราะเสียงหมามันเห่า
อะค่ะว่าแบบอย่าทำป้าเลยป้าแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

แม่จากไปเร็วเกินไปทั้งที่เมื่อวานเมื่อวานซืน
นางพัทรทรลูกสาวคนกลางของผู้ตายบอกว่า
แม่เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นมักเอาของกินไปให้คนเลี้ยงวัวที่มาตัดย่าเสมอ
ส่วนช่วงเกิดเหตุเชื่อว่าแม่พยายามต่อสู้กับคนร้าย
เพื่อปกป้องไม่ให้ไปทำร้ายน้องสาวกับพ่อที่ป่วยติดเตียง
งานนี้มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนในพื้นที่อย่างแน่นอน
ชุดสืบสวนสพชะอำออกตำล่าคนร้ายเดี่ยวนั้น
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบพยาน
เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันบอกว่า
เข้าไปในซอยจากนั้นไม่เกินห้านาทีก็ขี่ออกมา
โดยไม่ได้เอกใจเพราะบ้านที่เกิดเหตุมักเรียกช่างมาซ่อมแซม
และทำความสะอาดเพิ่งมารู้ว่าเป็นคนร้ายก็ตอนเห็นภาพวงจรปิด
ตำรวจพลิกแผ่นดินล่าโจรใจโหดที่ฆ่าได้แม้กระทั่งหญิงชะลาไม่มีทางสู้
เบื้องต้นปักทงไปที่คนงานในพื้นที่ที่อาจจะเป็นคนเกี่ยวย่า
คนเลี้ยงวัวหรือไม่ก็คนงานก่อสร้างรวมถึงผู้ที่เพิ่งพ้นโทษออกมา
โดยตุ๊กตาผู้ต้องสงสัยทั้งหมดถูกเรียกมาสอบสวนเพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยง
ในชั้นนี้มุ่งปมประสงค์ต่อทรัพย์
เนื่องจากในบ้านมีร่องรอยการรื้อค้นได้เงินและพระเครื่องไปหลายรายการ
นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ชาวบ้านฝากความหวังไว้กับตำรวจ
ตามลากคอคนร้ายมารับกรรมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน